ต่อกันที่การเอาใจคนที่ชอบแชะแล้วก็แชร์ภาพบนโลกออนไลน์ครับ
ทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มีการเปิดพื้นที่เว็บไซต์ครับเอาใจคนชอบถ่ายภาพแล้วก็ไปอวดภาพ
ไปบอกเล่าเรื่องราวบนเว็บไซต์ของททครับ
เว็บไซต์เก๋ไก่ไม่เหมือนใคร ดอท คอม นะฮะเป็นเว็บไซต์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เว็บไซต์จะประกอบไปด้วยคลิปวิดีโอเชิญชวนการท่องเที่ยวไทยแบบเก๋
พร้อมกับแฮชแท็กเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครให้กับนักท่องเที่ยวสามารถแชร์รูป และเรื่องราวความประทับใจในการท่องเที่ยวเมืองไทย ลงอินส

ลงในอินสตาแกรมจะปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ด้วย เพื่อให้คนที่อยากเที่ยวแบบเก๋ไก๋ก็เดินทางไปตามรอยไปเที่ยวกัน หรือว่าเป็นข้อมูลในการหาพื้นที่ท่องเที่ยวแบบเก๋ไก๋ตามด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลของการท่องเที่ยวในภาคต่างๆของไทยครับ ซึ่งจะไปเชื่อมโยงกันกับเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวภาคต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวติดตามข้อมูลได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น